กลุ่มแฟนเก่าเปิดศึกรุมทำร้ายกลุ่มแฟนใหม่แต่ว่าคือไปเจอกันในงานพระปฐมเจดีย์ที่
จังหวัดนครปฐมเนี่ยนะครับปรากฏว่าพอกลุ่มหนึ่งสู้ไม่ได้ฮะ
อีกฝ่ายก็เอาปืนเนี่ยยิงใส่เลยเนี่ยนะครับ
มีผู้บาดเจ็บไปหนึ่งคนฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาครับ
ตำรวจสพเมืองนครปฐมนะฮะได้รับแจ้งเหตุยิงกันครับ
กลางงานนามัศกาลองค์พระปฐมเจดีนะฮะ คนที่เจ็บเนี่ย
ชื่อนายลิขิตบัวเข็ม หรือว่าชื่อเล่นคือนายเบียร์
อายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับเพื่อนก็ต้องนำส่งโรงพยาบาลครับ
ทำการผ่าตัดช่วยชีวิตจุดที่เกิดเหตุนะฮะ
บริเวณตลาดโต้รุ่งนะครับองค์พระปฐมเจดี
ตอนที่ไปตรวจสอบเนี่ยฮะเจอหลักฐานเต็มไปหมดเลยนะครับ
จากการสอบสวนผู้ก่อเหตุครับชื่อว่าในเฟิร์ส
หรือว่านายตินภพสองอินอายุยี่สิบสี่ปีครับ
แล้วก็นายเดียหรือว่านายเจษฎากรสนิทพงศ์อายุยี่สิบสามปีนะครับ
หลังก่อเหตุเนี่ยทั้งในเฟิร์สแล้วก็ในเดียคือพยายามขับกระบะหลบหนีนะครับ
แต่ระหว่างทางเจอด่านตรวจก็เลยโดนจับตัวนะครับ
ตรวจค้นในรถก็เจอปืนด้วยยึดเอาไว้เป็นหลักฐานเนี่ยฮะกระบอกนี้นะครับ
ก่อนนำตัวทั้งสองนั้นไปสอบสวน ทางคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าสักประมาณตีหนึ่ง
เธอกับเพื่อนคือในเฟิร์สนะครับแล้วก็ในเดีย นะครับ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เล่าให้ฟังเนี่ยคือคุณป่าน
ในเดียนั้นเป็นแฟนใหม่ของคุณป่านนะฮะ
แล้วก็มีอีกคนนึงคือชื่อคุณบีมมานั่งอยู่ที่ตลาดโต้รุ่ง
จู่ครับนายแอลนายแอลเป็นใครเป็นแฟนเก่าเนี่ยนะฮะเดินเข้ามาหาเรื่อง
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอครับจากนั้นนายแอลกับเพื่อนประมาณสามคน
หนึ่งในนั้นก็คือในเบียร์ที่บาดเจ็บเข้ามารุมทำร้ายครับ
นายเดียกับนายเฟิร์สที่ก่อเหตุก็พยายามบอกให้หยุดแล้วนะ
แต่ในเบียร์คนเจ็บเนี่ยก็ไม่ยอมครับ
ในเฟิร์สก็เลยอะสุดท้ายไม่รู้จะทำยังไงเอาปืนที่พกมายิงใส่ในเบียร์ครับ
ซึ่งเล่าให้ฟังด้วยนะฮะสำหรับคุณปานเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้
นายแอลซึ่งเป็นแฟนเก่าก็พยายามตามง้อขอคืนดีมาโดยตลอดครับ
ไม่ได้มีสถานะกันตอนนั้น มันก็แค่มาตามง้อมาตามแบบเรื่อย
มันก็โมโหมันก็จะปีเข้าไปหาคนชื่อเดีย อืม แล้วหนูก็เลยผลักดันมันไว้
ไม่ให้มันไปแล้วมันก็ตบ พักหนึ่งพี่เฟิร์สก็บอกว่าให้หยุด
หยุดไหมจะหยุดไหม ไม่หยุดยิงเลย ตอนแรกยิงลงพื้น
ใช่ค่ะคนที่ยิงใช่ค่ะแล้วเขาก็ยิงตอนแรกยิงลงพื้น
มันก็ไม่หยุด ไปมาเขาก็ไอ้นี่เลย คุณผู้ชมฮะตำรวจเนี่ย
นำตัวผู้ต้องหามาสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ
ก็คือสารภาพแหละว่าเป็นคนก่อเหตุจริงเขาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
คือทำกิจกรรมระบายสีกันอยู่ครับ
กลุ่มผู้บาดเจ็บเข้ามาพูดจาหาเรื่องก่อนแล้วก็พยายามดึงตัวคุณป่านเนี่ย
ทะเลาะวิวาสแล้วก็เกิดชุลมุนกันพวกตนก็เลยพยายามห้ามปรามแล้ว
ทางคนเจ็บก็ไม่ยอมหยุดแล้วก็ขู่ว่าไม่ให้เข้าไปยุ่ง
ไม่งั้นจะยิงทีนี้ก็เลยชักปืนออกมายิงก่อนเลยครับ
เออ เขาวิ่งมาต่อยเราก่อนใช่ไหม ตอนนั้นเรานั่งระบายสีอยู่ครับ ได้ได้ได้

เบื้องต้นเนี่ยนะครับได้มีการแจ้งข้อหานายตินภพนะฮะ
หรือว่าในเฟิร์สเนี่ยคือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับส่วนนายเจษฎากรหรือนายเดีย
ก็คือว่าโดนข้อหาช่วยผู้อื่นซึ่งเป็นผู้กระทำความผิด
เพื่อไม่ให้ต้องโทษนะฮะก็เตรียมส่งฝากขัง
ศาลจังหวัดนครปฐมวันพรุ่งนี้นะครับ อืมค่ะ